วันนี้เรามีหลายประเด็นต้องจับตามองในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
เรื่องของการประชุมของคณะกรรมการสามสถาบัน
รวมทั้งเรื่องของการปรับมิเตอร์แท็กซี่ในรอบที่สองว่าจะปรับขึ้นหรือไม่
เพราะคุณผู้ชมต้องควักเงินในการจ่ายค่าแท็กซี่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของช็อปช่วยชาติกันก่อนคุณผู้ชมครับ
จบไปแล้ว สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ตลอดเจ็ดวันก็สามารถกระตุ้นเรื่องของการบริโภคได้ค่อนข้างเยอะครับ
ล่าสุดครับสมาคมค้าปลีกของไทยประเมินตัวเลขว่า
มาตรการช็อปช่วยชาติสามารถทำให้เรื่องของอุตสาหกรรมค้าปลีกเติบโตได้มากกว่า
ร้อยละสามจากช่วงที่ผ่านมานะครับติดตามได้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
รายงานสดมาจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยครับ
ถือว่ามาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทางภาครัฐได้ทำขึ้นมานะคะ
ทำให้ประชาชนค่ะออกไปจับจ่ายกันมากขึ้น ซึ่งเรียกได้ว่าส่งผลดีต่อภาคโรงอุตสาหกรรมค้าปลีกเลยทีเดียว
งานนี้เนี่ยทางสมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะคะก็ได้ระบุว่าเป็นมาตรการที่ถูกที่ถูกทางและถูกเวลาค่ะ
นางสาวจริยาจิราธิวัฒน์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยระบุว่า
มาตรการช็อปช่วยชาติ ลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แก่ผู้บริโภคระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วยให้ภาพรวมอุตสาหกรรมค้าปลีกเติบโตขึ้นร้อยละ สามจุดศูนย์ห้า จากเดิมที่คาดไว้ร้อยละ สองจุดแปด
แม้ว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากมาตรการนี้จะมีประมาณ สามล้านสองแสนคน
จากฐานผู้เสียภาษี เก้าล้านหกแสนคน แต่ก็เป็นจำนวนที่มีกำลังซื้อที่แข็งแรงค่ะ
เมื่อรวมกับมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้ที่ประชาชนนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าหรือบริการ
จากผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและโรงแรมภายในประเทศที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเท่ากับว่าประชาชนสามารถหักลดหย่อน
เป็นช่องทางที่ส่งผลให้เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากกว่า สามหมื่น เท่า เนื่องจากภาคการค้ามีการจ้างงานทั้งทางตรงและทางอ้อม
ขณะเดียวกันก็ยังสร้างอารมณ์ในการจับจ่ายให้กับผู้บริโภคค่ะ
โดยพบว่าในช่วงเวลาที่มีมาตรการส่งผลให้ทางห้างค้าปลีก
ห้างสรรพสินค้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมียอดขายเติบโตกว่าร้อยละยี่สิบหรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ส่งผลให้มีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยรวมสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้ยังส่งผลดีกับการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มประจำปีของภาครัฐ
นับว่าเป็นมาตรการที่มาถูกที่ถูกทางและถูกเวลา
ขณะที่ดัชนีค้าปลีกเก้าเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าจะต่ำกว่าร้อยละ
ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เติบโตร้อยละ
ส่วนทิศทางเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางสมาคมคาดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนข้อเสนอของภาคเอกชนที่มีต่อภาครัฐนะคะ
ก็คืออยากให้ภาครัฐเร่งลงทุนในส่วนของโครงการต่างๆเพื่อสร้างรายได้
รวมถึงการหามาตรการในการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ

ทั้งนี้ยังรวมไปถึงการนำลดภาษีในส่วนของสินค้านำเข้า

ในส่วนของการกระตุ้นเรื่องของการบริโภคก็
มาถูกที่ถูกเวลาและหวังว่าปีนี้

ในส่วนของการบริโภคแล้วก็การใช้จ่ายในประเทศนะครับ